คุณผู้ชมครับมีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะเขาก็อายุสามสิบเอ็ดปี
ไปส่งลูกเข้าโรงเรียนไปแวะทานก๋วยตงก๋วยเตี๋ยว
สักพักหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งก็แต่งกายเป็นตำรวจแล้วครับ
เดินมาคุยไม่รับจ๊อปเหรอลักษณะเหมือนขอซื้อบริการทางเพศนะครับ
เธอก็งงว่าอะไรตำรวจคนนี้เป็นอะไรทำไมมาเดินมาพูดมาจาแบบนี้นะฮะ
ผู้หญิงคนนี้เลยโพสต์เรื่องราวลงเฟซบุ๊กเล่าให้ฟังเตือนภัยกันหน่อย
มีตำรวจหรือว่าเป็นชายแต่งกายคล้ายตำรวจก็ยังไม่ทราบ
เดินมาคุยลักษณะเหมือนขอซื้อบริการทางเพศ
นักข่าวก็ไปถามผู้หญิงคนนี้เธอก็บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวานสักแปดโมงนะฮะ
ส่งลูกสาววัยแปดขวบที่โรงเรียนเสร็จปุ๊บเธอก็เดินข้ามถนนมาไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวรถเข็นอยู่ข้างทาง
นั่งกินอยู่จู่มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาสูงสักประมาณร้อยหกสิบกว่าเนี่ยฮะ
แต่งกายคล้ายตำรวจเลยแต่ว่ามีกลิ่นเหล้านะเดินมาประชิดตัวพูดจาลวนลามอย่างนั้นอย่างนี้มาขอซื้อบริการไม่รับจ็อบหรออย่างนั้นอย่างนี้อะไรแบบนี้
เธอก็ตกใจก็หยิบมือถือมาถ่ายภาพนะเตรียมจะบันทึกวีดีโอแต่เมื่อเห็นผู้ชายคนนั้นเห็นแล้วก็รีบเดินหนีไปเนี่ย
ก็ได้ภาพนี้มานะฮะเอาไปฟังเสียงเธอเล่านิดหนึ่งนะฮะ เขาก็ถามว่าไม่รับจ๊อบเหรอรับ ไม่รับจ๊อบเหรอเขาถามว่ารับจ๊อบอะไรคะเขาบอกว่ารับเอ้าก็ผู้หญิงผู้ชายชอบทำอะเขาพูดอย่างเงี้ยใช่พอเขาพูดอย่างเงี้ยหนูก็แบบเอ้ามันก็แบบตกใจไง เออก็เลยแบบอ๋อไม่ใช่แล้วรีบรีบควักโทรศัพท์ออกมา
จะให้รับจ๊อปอะไรเนี่ยฮะนะทีนี้ผู้เสียหายก็ตัดสินใจเอาเรื่องราว
โพสต์เฟซบุ๊กต้องการแจ้งเตือนผู้ปกครองทุกคนเพราะว่าตรงนี้มันอยู่ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนนะฮะ
แล้วก็แจ้งเตือนสาวสาวผู้หญิงที่อยู่แถวนั้นด้วยนะแล้วก็ฝากตำรวจด้วยนะฮะ
มันขับไปตรวจสอบกวดขวัญเรื่องของกวดขันเรื่องของความปลอดภัย
เพราะว่าจุดนี้มันมีเด็กไปวิ่งเยอะถ้าเกิดเด็กถูกทำไม่ดีไม่ร้ายมันก็เรื่องใหญ่นะ
หลังจากนั้นก็ไปแจ้งความไว้นะฮะที่สพบ้านเป็ด
เพื่อให้ตามหาผู้ชายคนนั้นว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
ทีนี้ก็ไปถามแม่ค้าขายของมีแม่ค้าขายน้ำอยู่ข้างข้างสวนเนี่ย
ส่วนตรงนี้เขาเรียกว่าสวนสาธารณะสวนรัชดานุสรณ์
แม่ค้าก็บอกว่าโอ๊ยเห็นไอ้ตาคนนี้บ่อย
เจ้าตัวก็ชอบเข้าไปคุยกับผู้หญิง
ชอบไปถามไปซื้อบริการผู้หญิงนี่แหละนะฮะ

แต่แต่งกายแบบเหมือนเป็นตำรวจ
พฤติกรรมเนี่ยคือภัยสังคมแล้วก็แอบอ้างเป็นตำรวจ

ทำให้หลายคนเข้าใจผิดว่านี่คือตำรวจ

แต่ก็ชอบไปพูดจาลวนลามไปซื้อบริการทางเพศผู้หญิงอยู่บ่อยครั้งไปนะครับ
ตำรวจปลอมต้องเจอตำรวจจริง